หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา
มากลับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วนะคะ
ยังเหลืออีกเจ็ดเดือนพลังจงมาค่ะ

อาจจะหงุดหงิดแต่เขาบอกว่าต้นร้ายปลายดี อ่าใช่เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้วุ่นวาย อ๋อก็ถือว่าดี
เรื่องงาน ใช่งานเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้สามสี่มือไม่ใช่สองไม้สองมือนะสามสี่มือใช่แต่บอกเลยเลยว่าต้นร้ายปลายดี
คืองานในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างงี้ โอ้โหพูดถึงใช่ มันจะมีงานเรื่องของติดต่อกับต่างประเทศด้วยนะ โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ

อะไรก็ประชุมเอ๊ะอะไรทำไมกลับตึกอะไรอย่างเงี้ย

ต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์อะไรที่ไม่คาดหวังจะได้อะไรคาดหวังคุณจะไม่ได้

แต่ว่าคนเราไม่ได้คนเราจะต้องหวัง

ไม่คิดซะว่าถ้ามันจะได้มันก็จะได้

อย่าไปขวนขวายบ้าบอคอแตกจนเหนื่อยเอง

ตอนนี้อยากได้อะไรก็อย่าไปขวนขวายเกินไป

ให้คิดว่าเอออะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราเองเฉย
ทำงานเนี่ยก็ทำตามหน้าที่ไปแบบปกติ

ทำเพื่อจะหวังตำแหน่งทำเพื่อหวังอะไรเงี้ยอย่าทำ การเงินการเงินน่ะอุ้ยลาภลอย ลอยมา แทงไปเลยว่าดี มีลาภลอย โอ้ยนี่มันใกล้สิ้นเดือนด้วยนะ ก็คือ มีลาภลอย เออลาภลอยค่ะ ความรักความรักเนี่ย แล้วความรัก
ถ้าถ้ายังไม่มีใครไม่มีคู่เนี่ย ก็อาจจะต้อง
มีหลาย คนอาจ จะไม่ สองอ๋อสองสาม
มั่นใจว่าตกลงคนไหนดี

ซิว่าคนไหนที่เขาเหมือนเพื่อนมากกว่า

คือความเป็นเพื่อนมามากกว่ามาปิ๊งปังรักกันอะไรอย่างเงี้ยให้

กว่าที่เราไปปิ๊งปิ๊งเขาพอไปถ้าเราเราไปชอบเขาก่อนเนี่ย พังพังอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่นาน ทีนี้ส่วน

คนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่แกไม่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

ช้ไปเงินหมุนปกติไม่ได้มีอะไรที่ที่ที่แบบโดดเด่นใช่เรื่องเรื่องของความรักก็เป็นเรื่อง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

มาลุ้นกันค่ะ